กรณีที่นักธุรกิจชาวจีนนะฮะที่ทำธุรกิจส่งออกไม้ยางพารา
ถูกฆ่าโหดแทงพลุนกว่า ยี่สิบ แผล
หมกรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังนะครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานนะฮะว่า
เป็นฝีมือของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มามีสัมพันธ์สวาสตร์กับนักธุรกิจรายนี้

สรุปไม่ใช่แล้วนะฮะเพราะว่าสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้แล้ว
คุณผู้ชมฮะกรณีนี้ที่พบศพนายซีรุยเลียอายุสิบสามปี

ซึ่งเป็นชาวจีนแล้วก็มีโรงงานอยู่ในจังหวัดตรัง

ถูกคนร้ายใช้อาวุธปลายแหลมแทงทั่วร่างรวมยี่สิบแผล
หกศพไว้ในห้องน้ำของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
สภาพที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ในห้องคือพบรอยเท้าของผู้หญิง
และรอยเท้าของผู้ตายเท่านั้น
แล้วคือเลือดเต็มห้องใช่ฮะเลือดเต็มห้องฮะ

ทรัพย์สินของผู้ตายคือโทรศัพท์มือถือ
แต่มีทรัพย์สินบางส่วนของผู้ตายหายไป
สันนิษฐานว่าแผลที่ถูกแทงนะ
บาดแผลแรกก็คือการแทงเข้าที่หลังทะลุหัวใจ

หลังจากนั้นยังถูกกระหน่ำแทงเกือบยี่สิบแผลจนพลุนนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างนะฮะ

ตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะสิบหกนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
จากนั้นคุณเป็นภาพในกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ตายหรือว่านักธุรกิจชาวจีน
เดินมาซื้อเบียร์สามขวดจากพนักงานของรีสอร์ท
แล้วเอาเบียร์สามขวดไปนั่งดื่มภายในห้อง
ก่อนจะออกมาซื้อเบียร์เรื่อยทั้งหมด
รวมแล้วเจ็ดขวดกับหนึ่งกระป๋อง

ในห้องเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้
แต่ทีนี้กล้องวงจรปิดจุดเดิมนี่แหละครับ
จับภาพตอนตีสองยี่สิบสามนาที
ขณะที่รถของผู้ตายถูกขับออกไปเห็นไหม
จังหวะไฟหน้ารถนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปนะ

แต่เราไม่รู้ว่าคนที่ขับรถคือใครกันแน่
ใช่นะฮะไม่รู้นะคนที่ขับรถคือใครนะฮะ
ไอ้ลูกศรสีเขียวที่เราเขียนว่าผู้เสียชีวิตไม่แน่นะ
อาจจะเป็นคนอื่นนะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่เห็นพนักงานของรีสอร์ทไหม
นอนหลับอยู่ที่โซฟานะครับ
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายพนักงานของรีสอร์ทนะฮะ
มาพบศพของนักธุรกิจชาวจีนนี้
เที่ยงอีกวันหนึ่งคือ สิบหก พฤษภาคม

ภรรยาผู้ตายมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจเป็นลมล้มพับหลายรอบ

ภรรยาซึ่งคนนี้จดทะเบียนกับนักธุรกิจชาวจีน
ให้ข้อมูลบอกว่ามีลูกกับสามี๓คน

สามีบอกว่าจะมาเคลียร์งานที่จังหวัดตรัง
เพราะว่าทำธุรกิจส่งออกไม้ยางพารา

จะเปิดรีสอร์ทแห่งนี้นอนเป็นประจำ
ส่วนเรื่องผู้หญิงตนไม่ทราบ
น่าจะถูกผู้หญิงที่มีสัมพันธ์สวาทนี่แหละเป็นคนแทงแล้วก็ชิงทรัพย์
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะพันธ์ตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้บังคับการ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า

สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคน
พร้อมของกลางจำนวนมากนะคุณนะอายุยังน้อยกันอยู่เลย
คนแรกคือคนฆ่าก็คือนายนัดดันัยอุ่นใจเพื่อน
หรือว่าเจอายุ ยี่สิบสอง ปีนี่คนสวมเสื้อขาว
อีกคนคือนายนัทพลสุขเลื้องหรือว่าอิตอายุสิบเก้าปี
ส่วนผู้หญิงนะอีกคนเป็นเยาวชนอยู่เลยคุณ
นามสมมุติชื่อไฟล์อายุสิบเจ็ดปี
ไม่ได้นำตัวออกมาแถลงเพราะยังเป็นเยาวชน
จับกลุ่มทั้งสามคนได้ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับ
หลังก่อเหตุหนีกลับบ้านก็คือจากจังหวัดตรังมาที่สตูน
ของกลางอาวุธมีดพกสั้นหนึ่งเล่มน่าจะเป็นอาวุธที่แทงผู้ตาย
รถเก๋งของผู้ตายแสดงว่ากลุ่มนี้ขับออกมา
เงินสดกว่าหนึ่งหมื่นบาทโทรศัพท์สามเครื่อง
หนังสือเดินทางสองเล่มและกระเป๋าเงินหนึ่งใบ
คุณผู้ชมฮะสิ่งที่น่าตกใจคือนายเจคนแทงเนี่ยสารภาพแบบนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุคือคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ไฟล์อายุสิบเจ็ดปีแชทเฟซบุ๊กมาหาเขา
อ้างว่าผู้ตายซึ่งติดต่อขอซื้อบริการเธอเป็นครั้งที่สาม

และตอนอยู่ในห้องโดนตบและทำร้ายร่างกาย
ไฟล์เตรียมยานอนหลับไปผสมในเครื่องดื่มของผู้ตาย

ไฟล์จึงขอความช่วยเหลือจากเจ
เจถามประโยคเดียวว่าจะให้ไปฆ่ามันไหม
คุณผู้ชมฝ้ายเด็กสาววัยสิบเจ็ดถามกลับว่า

คุณผู้ชมสุดท้ายเจบุกมาที่ห้อง
ปีนเข้ามาที่ห้องแอบเข้าหน้าต่างหลังห้อง
แล้วเจอผู้ตายตรงห้องน้ำ
แทงผู้ตายทันทีที่ลำคอและตามลำตัว

กลับบ้านและเตรียมหนีไปชุมพร
แต่ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดที่สตูนทั้งสามคน
คุณฆาตกรรมโหดมากนะฮะ
นั้นป้าอยู่คู่กับเราในห้องน้ำ ใช่ คนตายอยู่ไหน คนตายรออยู่ในห้องครับ รออยู่ในห้อง ครับ

แล้วก็พอพอเขาบอกอ๋อนี่เหรอแล้วก็ผมแทงเข้าไปตรงนี้อีกทีนึง
โอ้โหเป็นคดีฆาตกรรมโหดมากนะฮะ
พันหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการค้าประเวณี
ขายบริการเยาวชนแล้วฆ่าเขาอีกชิงทรัพย์อีกนะครับ

ต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ